คุณผู้ชมวันนี้นะคะทางพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ซึ่งสามวัดเนี่ยนายกและรองนายกก็กระจายกันเป็นประธานที่วัดเทพมงคลพิชัย
ค่ะนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นประธานในพิธีสวดนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยมีผู้เสียชีวิตอยู่ทั้งหมดหกศพด้วยกัน
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าไปติดตามบรรยากาศสดกันนะคะ
กับคุณเปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมีรายงานสดค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของเหยื่อผู้เคาะร้ายจำนวนหกราย
ที่วัด เทพมงคลพิชัยที่ตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูวันนี้นะครับ
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสี่รูปจากวัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคาย
มาประกอบพิธีและมีนายอนุทินชาญวิรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางมาเป็นประธานครับ
เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้เดินทางมาที่วัดเทพมงคลพิชัยตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
เพื่อเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ ผู้เสียชีวิตจำนวนหกราย
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ก่อนจะเข้าไปที่สาราธรรมสังเวศเพื่อประกอบพิธี
นายอนุทินก็ได้ไปพูดคุยพบปะกับเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตนะครับ
ที่มาฟื้นฟูดูแลสุขภาพครอบครัวของผู้สูญเสีย
จากนั้นก็เข้าไปในศาลาธรรมสังเวศเพื่อประกอบพิธีพระสงฆ์สี่รูป
จากวัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายก็ได้สวดพระอภิธรรมทำนองหลวง
จนครบสี่จบจากนั้นก็มีการทอดผ้าบังสกุลหน้าภูสายง
มีการกรวดน้ำพระสงฆ์ให้พรเสร็จนะครับนายอนุทินก็ได้ พบปะพูดคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจ ระหว่างนั้นนายอนุทินก็ถึงกับน้ำตาคลอนะครับ
เพราะว่าได้ฟังเรื่องราวของครอบครัวผู้สูญเสีย ก็บอกว่าเห็นใจแล้วก็เสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับ
และก่อนเดินทางกลับนายอนุทินเองก็ได้ขอบคุณนะครับคุณหมอที่วันนี้ก็เดินทางมา ที่วัดด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นหมอที่ผ่าตัดสมองให้กับ น้องๆสองคนนะครับจากเหตุการณ์เศร้าสลดในครั้งนี้จนปลอดภัยนะครับ
โดยในวันพรุ่งนี้ที่วัดเทพมงคลพิชัยก็จะมีการเตรียมสถานที่สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
สำหรับการ จัดสถานที่สำหรับพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดแห่งนี้นะครับชาวบ้านเองก็จะช่วยกันนะครับจัดเตรียมสถานที่ซึ่งทางครอบครัวผู้สูญเสียเองนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงศพก็จะมีการนำศพผู้สูญเสียนะครับจำนวนสี่รายกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อที่หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่วัดเทพมงคลพิชัยปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หนองบัวลำพูนะครับ